ผู้ชายคนหนึ่งขับรถแหกด่านหนีตำรวจเนี่ย
กว่าจะไล่กันทันเนี่ยสามสิบห้ากิโลเมตร

โอ้โห โตโยต้าสีน้ำเงินคันนี้นะฮะ
นี่ไปแล้วนะฮะแล้วไปไล่กันแบบหลายจุดนะครับ
คือรถคันนี้เนี่ยนี่สพลมเก่าเนี่ย
สกัดจับนะครับขับมาจากพื้นที่จังหวัดเลย
มุ่งหน้าเข้าเขตอำเภอหลมเก่าจังหวัดเพชรชบูรณ์
คือความจริงตำรวจเนี่ยตั้งจุดสกัดที่สามแยกไฟแดง

รถคันนี้มาถึงตำรวจก็เรียกให้หยุดนะ
คนขับก็จอดจอดแล้วก็เหมือนจะให้ตรวจ
แต่ขับหนีไปเลยนะครับมีเสียงปืน
เมื่อสักครู่ได้ยินไหมฮะเสียงปืนดังขึ้นอยู่นัดหนึ่ง
ทีนี้ก็ยุ่งแล้วสิขับหนีด้วยมีปืนด้วย

จนไปทันกันที่สามแยกไฟแดงกลาโหม
ตำบลท่าพลอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะฮะ
ตรงนี้นะฮะสามสิบห้ากิโลเมตรหนีมา

รถติดเนี่ยฮะตำรวจเขาก็ดักกันเป็นทอดเลยนะครับ
สุดท้ายเนี่ยดักไว้ตรงนี้ได้สามแยกไฟแดง
ที่ตำบลพลอำเภอเมืองเพชรบูรณ์สามแยกไฟแดงกลาโหม
คือมีปืนดังขึ้นนัดหนึ่งตอนด่านแรกนะฮะ
แล้วหนีมาสามสิบห้ากิโลไม่ดักจับได้ยังไงก็ต้องดักจับใช่ไหม
ไม่รู้ว่าไปทำผิดอะไรยังไงมา
สุดท้ายเนี่ยคนขับนะครับชื่อว่านายวิหารอู่เล็ก
อายุสามสิบเก้าปีนะเป็นชาวด่านซ้ายจังหวัดเลย
คือในรถเนี่ยมีปืนลูกซองยาวไทยประดิษฐ์อยู่กระบอกหนึ่ง
แต่ไม่มีสิ่งผิดกฎหมายอย่างอื่นนะคุมตัวได้
นายวิหารบอกว่าก่อนเกิดเหตุก่อนขับรถแหกด่านเนี่ย
มีเรื่องกับภรรยามาใช้ปืนขู่ภรรยามาด้วย
แล้วก็เอาลูกตัวเล็กสองคน ขึ้นรถขับหนีภรรยาออกมาจากบ้าน
นี่ฮะมีปืนกระบอกนี้ด้วยนี่ ทีเนี้ยญาติเขาก็แจ้งตำรวจให้ไล่จับกัน
เพราะว่าพาลูกมาด้วยแล้วมีปืนมาด้วยนะ
เพิ่งยิงขู่ภรรยาที่บ้านมาเขาก็เป็นห่วงหลาน
ทีนี้พอตัวเองมาถึงแล้วเจอด่านเนี่ยหนีเลยฮะ
หนีมาเรื่อยครับสุดท้ายก็สกัดจับได้นะครับ
ตอนนี้ก็แจ้งข้อหาไปเรื่องของอาวุธปืนเรื่องยิงปืนเรื่องแหกด่านนะครับ
ที่เหลือเดี๋ยวตรวจสอบเพิ่มเติมก็คือเรื่องของการเสพยาเสพติดนะฮะ อืม